มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้าง
อยากจะให้เป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการ

อันนี้ต้องยกพื้นที่ให้คุณพ่อคุณแม่
แม่จ๋าพ่อจ๋าเขาเรียกกันอย่างนี้น่ารัก
นี่ไงขึ้นรูปมาแล้วไม่น่าเชื่อนะคะว่าน้าหนวดนี่

จะบอกน้าหนวดของเราเนี่ยน้าหนวดเนี่ย
นั่งอ่านข่าวบันเทิงอยู่อาจจะร้อนหนาวเหมือนกันกับข่าวตัวเอง

นี่แหละพิธีกรนะคะฝีปากกล้าสุดกวนอย่างน้าเน็กนั่นเองนะคะ
สองพิธีกรคู่กันเนี่ยคู่หูจนหลายคนบอกเอออายุกระปูนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็สนิทกันขนาดนี้รู้ไส้รู้พุงรู้กันทุกอย่างแล้ว

ว่านะฮะ ปรากฏว่าในอินสตราแกรมเนี่ยพักหลังได้เห็นกันด้วย
นาเน็กก็หยอดซะเหลือเกินหลายคนไปแฮชแท็กใส่นะ
บอกว่าแถวบ้านเรียกหยอดแบบนี้ไปเม้นแซวนะฮะ
มีการขยันโพสต์รูปคู่ด้วยนะรูปกะละแมเดี่ยวก็มี
พร้อมกับข้อความรสหวานกำลังดีค่ะสอดแทรกอารมณ์ขันตามสไตล์นะฮะ
ก็แท็กคุณแม่อย่างภาพนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟังเขาบอกอย่างนี้
ฉันยอมรับนะว่าบางวันฉันก็ขี้เกียจทำงาน
แต่ว่าไม่ใช่วันที่ฉันทำงานกับแกคือวันไหนก็ขี้เกียจ

เป็นวันที่พิเศษเสมอนะจ๊ะแม่
แม่จ๋าแม่จ๋านี่ไงแล้วก็แท็กการาแมด้วย

ที่น้าเน็กเนี่ยโพสต์รูปคู่กะละแม

ทำเอาแฟนคลับลุ้นกันยกใหญ่นะครับ
คู่นี้ท้ายที่สุดแล้วจะเป็นคู่จริง
หรือคู่จิ้นลมๆแรงค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นคู่จิ้นก็จิ้นรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วนะคะ

ลองคบกันดูว่าเออรู้จักกันดี

ไม่เชื่อตามไปอ่านดูในของน้าเน็กนี่แหละ
มีคนมาเม้นว่าเออณเนคเขามีภรรยาแล้ว
เลิกกับภรรยาแล้วเหรอมาจิ้นกับคุณกะละแม

อันนี้ที่ฉันไม่รู้ที่ฉันอ่านมาจากในอินสตราแกรม